สวนกรณีนายพิธาริมเจริญรัฐสสบัญชีรายชื่อแคนดิเด
นตรีของก้าวไกลนะครับ ที่รู้อยู่แล้วว่า
แต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้งอีกตามที่มีคนชี้และกล่าวหาว่ายังไง
ตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครับนะครับ
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง
สสกรณีมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครรับเลือกตั้ง
เนื่องจากนะครับมีข้อมูลบอกว่า
โดยคณะกรรมการไต่สวนได้รายงานความคืบหน้าของการสอบสวน
หลังจากใกล้ครบกำหนดตามกรอบเวลาทำงาน ยี่สิบ วัน
นับตั้งแต่วันที่เก้ามิถุนายนที่กกตมีมติให้ตั้งคณะกรรมการไต่สวน
ขณะเดียวกันสำนักงานมีการรายงาน
กรณีมีคำร้องทั้งของนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
วุฒิกุลอดีตแก่นำกลุ่มพิราบขาวที่ขอให้กรกตนะครับ
ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ
ส่งเรื่องให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า
สมาชิกภาพสอสอของนายพิธาสิ้นสุดลง
ตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสาม หรือไม่ด้วย
คุณผู้ชมครับในการประชุมลับดังกล่าว
นายฉัดชัยจันพรายศรีกกตนะ

คือท่านมีอายุครบเจ็ดสิบปีบริบูรณ์นะครับยี่สิบแปดมิถุนายน
ก็คือวันนี้แหละจะต้องพ้นจากตำแหน่งก็เข้าร่วมประชุมด้วยและวันนี้๑๐โมงครับ
วันนี้สิบโมงนายเสรีสุวรรณภานนท์สว
จะหารือกับประธานกรกต.
เพื่อนำหลักฐานเกี่ยวกับการถือครองหุ้นไอทีวีของนายพิธามามอบให้กับกกตด้วยครับ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวจากกรกตนะครับ
ที่พุ่งตรงไปที่คุณพิธาด้านหลังผมนี้ครับ
เมื่อวานนี้สวเสรีเนี่ย พูดในสิ่งที่คนฟังแล้วอุ๊ย ค่ะ
ก็ที่บอกว่า สิบสี่ ล้านเสียงของก้าวไกลเนี่ย นั่นคือเสียงส่วนน้อยนะ อืม อืม